คุณผู้ชมครับคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นนะฮะ

ผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตทิ้งศพไว้คาอ่างอาบน้ำ

เมื่อวานนี้ตำรวจไปจับตัวคนที่เป็นมือยิงได้แล้วนะฮะ
เขาหนีไปพร้อมกับภรรยาของเขาซึ่งก็คือผู้หญิงที่มากับคนตาย

คือตอนนั้นคนร้ายเนี่ยขับรถจะหนีมุ่งหน้าไปทางเหนือนะฮะ

สกัดจับรถคันนี้นะฮะ
ทั้งกองปราบแล้วก็ตำรวจทางหลวงนะ

ย้อย หรือว่าเสียอัน อายุสี่สิบปีนี่นะครับ คือเขาเป็นลูกของคนที่ร่ำรวยมีเงินอะเขาเลยเรียกเสียเรียกเสียนะฮะเสียอันนี่นะฮะ
ใช้ปืนยิงนายยุทธพันธ์พ่วงนวมอายุยี่สิบเจ็ด เสียชีวิตคาอ่างอาบน้ำของรีสอร์ทที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
จากขอนแก่นนี่มุ่งหน้าขึ้นเหนือ เมื่อวานนี้จับกลุ่มได้นะครับตอน สิบแปดนาฬิกา
ในรถที่เสียอันขับมามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งมาด้วย เบาะหน้าข้างคนขับ ก็คือภรรยาของเสียอัน
สมมุติว่าชื่อบีก็แล้วกันนะนางสาวบีอายุสามสิบเก้าปี แล้วในรถก็เจอปืนเก้ามมด้วยนะครับ
เจออยู่หนึ่งกระบอก นั่นภรรยาของเสียอันนะฮะ ซึ่งก็มากับผู้ตายที่รีสอร์ทที่ขอนแก่น
แล้วเสียอันมาเปิดห้องอยู่ข้างๆแล้วบุกไปยิงเขาตายทิ้งศพเอาไว้นะฮะยิงตายคาอ่างอาบน้ำเลย
แล้วก็มีคนเห็นบอกเดินจูงมือผู้หญิงที่มากับคนตายเนี่ยออกไป นี่ฮะแล้วก็มาเจอที่รถคันนี้นะครับ
ขับมาถึงเกาะคาจังหวัดลำปาง
หลังจากคุมตัวได้นะครับนี่คือหลักฐานต่างๆเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่เจอในรถนะฮะ
ตำรวจก็นำตัวมาต่อนะฮะส่งมาที่ท้องที่เกิดเหตุ คือสภ.ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
ตอนที่มาถึงนี่ก็ สอบปากคำกันอยู่ห้าชั่วโมงกว่านะฮะเมื่อคืนนี้
เสียอันนี่ก็สีหน้าท่าทางเคร่งเครียดเลยนะฮะ ที่มาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ค่ะ

แล้วก็ส่งมาที่สพภูผาม่าน ตำรวจสอบปากคำอีกห้าชั่วโมงกว่า
จากนั้นก็คุมตัวนายรุ่งโรธหรือว่าเสียอันกับภรรยาไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
มันมีจังหวะหนึ่งที่นายรุ่งโรธเนี่ย เปิดหน้าต่างออกมาเพื่อล้างมือ
แต่มีตำรวจอยู่ใกล้ๆนะฮะ นี่นักข่าวที่ไปทำข่าวก็เลยถามข้อมูลหน่อย
เขาบอกเขาขอไปให้การในชั้นศาล อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ผู้ต้องหาอยู่แล้ว
แต่ยืนยันว่าเขายังไม่ได้เลิกกับเมียเขานะ
จดทะเบียนสมรสกันอยู่ที่มีข่าวว่าหึงหวงเลิกกันแล้วตามไปอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ครับก็คือเดี๋ยว มีอะไรไว้ ที่ผมบอกไปแล้วเบื้องต้นนะครับ
เดี๋ยวผมให้การในชั้นในนี่ดีกว่าดีกว่า
เพราะว่า อยากรู้ว่าว่าแฟนเราเนี่ยกับทางคนนั้นเป็นอะไรกันพี่ แต่เราเลิกกันแล้ว ผม
ผมไม่ได้เลิกกันครับยังส่งมีใบสมรสกันอยู่

เมื่อคืนเนี่ยจับได้ที่ลำปางตอนเย็นหกโมงเย็น
แล้วก็ส่งมาถึงสพภูผาม่านที่ขอนแก่นท้องที่เกิดเหตุตอนดึก
แล้ววันนี้นี่นำตัวมาสอบปากคำต่อ
นักข่าวก็เลยถาม เขาก็ยืนยันว่าเขายังไม่ได้เลิกกับเมีย ยังจดทะเบียนสมรสกันอยู่
แล้วก็ตำรวจชุดทำคดีนะครับวันนี้แถลงผลการจับกลุ่มนะฮะ
โดยบอกว่าจากการสอบปากคำตัวของเสียอัน หรือว่านายรุ่งโรจน์แล้วก็ภรรยาที่นั่งมาด้วยกัน
เนี่ยที่ไปด้วยกันเนี่ยนะฮะ ทั้งคู่ยังให้การขัดแย้งกันอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์
ส่วนตัวเรื่องความหึงหวงหรือปัญหาทางการเงิน ตำรวจจึงยังไม่สรุปสาเหตุที่แท้จริงของ
การไปลงมือฆ่านายยุทธภัณฑ์นะฮะ เดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดก่อน ผู้ต้องหาก็
ให้ความร่วมมือกับตำรวจดีในระดับหนึ่งแต่มีอาการเคร่งเครียดเบื้องต้นนายรุ่งโรจน์ถูกแจ้ง
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน นอกจากนั้นก็เป็นข้อหาเรื่องของการมีอาวุธ
ปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และเรื่องการพาปืนไปใน
เมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควรโดยไม่ได้รับอนุญาต นี่นะฮะ
ประวัติของนายรุ่งโรจน์เนี่ยตำรวจบอกว่าก่อคดีมาอย่างโชคโชนนะครับ เสียอันหรือว่า
นายรุ่งโรธเทียนย้อยวัยสี่สิบปี ปีสองห้าห้าสามเคยก่อเหตุพยายามฆ่าที่จังหวัดสมุทรสาคร
ปีห้าห้าเคยถูกดำเนินคดีข้อหาครอบครองและพาอาวุธปืน ปีหกสาม เสียอันนี่ไปก่อเหตุยิงปืนช่วงปีใหม่
ที่สมุทรสาคร อ่าซึ่งอันนี้มีสองคดีด้วยนะ แล้วในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยยังไปก่อเหตุ ค่ะ
ยิงปืนอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น ตอนนั้นที่ขอนแก่นถ้าสมุทรสาครนี่คือยิงปืนช่วงปีใหม่ ค่ะ
แล้วไปขอนแก่นเนี่ยไปก่อเหตุยิงปืนอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นเรื่องความหึงห่วง
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะมาก่อคดียิงคนตาย ซึ่งทั้งห้าคดีที่เป็นประวัติคดีตรงนี้เนี่ย อืม
เขาหลบหนีอยู่นะฮะอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีในชั้นศาล
แล้วเสียอันเนี่ยหนีประกันตัวในชั้นศาลนะฮะ จนมาก่อคดีล่าสุด ค่ะ
โอ้โหทำไมหลบหนีได้ต่อเนื่องขนาดนี้นะคะพี่อุ๋ย เออนั่นน่ะสิคะ จนมาฆ่าคนตาย
แต่คุณผู้ชมคะฟังข้อมูลตรงนี้หน่อยคือเมื่อวานมิวเล่าไปแล้วล่ะค่ะ
แต่มันเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีมากข้อมูลจากเจ้าของรีสอร์ทที่เกิดเหตุ
ในพื้นที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นและข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะคะ
มันทำให้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันยังไงกันแน่
ความสัมพันธ์ของสามคนนี้ทั้งตัวผู้เสียชีวิตตัวผู้หญิงและผู้ก่อเหตุ
เจ้าของรีสอร์ทที่เกิดเหตุบอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลในระบบการจองห้องพัก
คนที่จองห้องพักไม่ใช่ผู้เสียชีวิตนะคะ

วันที่เจ็ดกันยายนช่วงบ่าย

ฝ่ายหญิงเป็นคนขับรถเองนะคะ
และมาพร้อมกับผู้เสียชีวิตมาด้วยกันเข้าพักพร้อมกัน
เสียอันที่เป็นผู้ก่อเหตุตามมาทีหลัง
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าเสียอันขี่รถจักรยานยนต์เก่ามา
ยืมมาจากรีสอร์ทอีกแห่งหนึ่ง
ห่างจากรีสอร์ทที่เกิดเหตุเกือบสองกิโล

แล้วเอารถจักรยานยนต์เก่าของใครก็ไม่รู้ขี่มาที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุ
ทีนี้ค่ะทำทีเป็นลูกค้า ขอจองห้องพัก
ก่อนหน้านี้ก็พยายามจองห้องพักมาหลายรอบแล้วแต่ห้องพักไม่ว่าง
คืนเกิดเหตุมีห้องพักหลุดจองพอดี เสียอันก็เลยขอขอเข้าพักนะ อืม
แล้วเนี่ยมาลงมือก่อเหตุแล้วตอนเข้าพักที่เจ้าของรีสอร์ทบอกอะค่ะ
ขอดูบัตรประชาชนขอดูเอกสารลงทะเบียนเข้าพักเนี่ยไม่ยอมให้
แต่เจ้าของรีสอร์ทก็กลัวจะเสียลูกค้าก็เลยยอมให้เข้าพักแล้วเนี่ยมันมาเกิดเรื่องแบบนี้
มีข้อมูลว่าช่วงคืนที่เกิดเหตุประมาณสองทุ่มผู้เข้าพักรายอื่นโทรศัพท์ไปแจ้ง
บอกว่าได้ยินเสียงปืนสามนัดในรีสอร์ทนี่แหละลูกสะใภ้เจ้าของรีสอร์ทเลยไปตรวจสอบดู
แล้วจังหวะนั้นล่ะค่ะมันเห็นสิ่งที่โอ้โหมันเป็นน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญทางคดี
เห็นเสียอันผู้ก่อเหตุจูงมือผู้หญิงที่เข้าพักกับผู้เสียชีวิตนะคะ
เดินจูงมือกันออกมาจากห้องพัก แล้วขึ้นรถเก๋งที่เป็นรถเก๋งของผู้หญิง ครับ
แล้วขับหนีออกไปด้วยกัน แล้วมันยังไงคะ สามคนนี้ยังไงกันคะความสัมพันธ์ของสามคนนี้คืออะไร
สิงหาคมบ่ายสองสามสิบสี่นาทีก็คือเมื่อวานตอนบ่าย
โพสต์รูปทะเบียนสมรส ครับ
มีชื่อของฝ่ายหญิง และระบุข้อความว่าความจริงชีวิตคู่ ไม่รู้ว่าจะสื่ออะไร
ไม่รู้ว่าจะต้องการให้ใครเห็นหรือเปล่า อืม
วันเดียวกันโพสต์รูปคู่
ระหว่างตัวเสียอันที่เป็นผู้ก่อเหตุกับฝ่ายหญิง
เป็นรูปคู่ตามสถานที่ต่างที่เคยไปเที่ยวด้วยกัน
แล้วก็มีข้อความทำนองว่าลิ้นกับฟันคงมีบ้างที่มีปัญหา
แต่เรื่องจริงคือชีวิตคู่เราอยากอยู่กินกัน
เราอยู่กินกันมาจริงร่วมสิบปี
จะสื่ออะไรคะจะบอกใครคะ
อยู่กินกันมาร่วมสิบปี

มีโพสต์อื่นทำนองตัดเพาะด้วยนะคะ
แล้วก็คลิปถ่ายคู่กับลูกสาว
บอกว่าเตรียมจะเข้าผ่าตัด สามสิบ สิงหาคม
ครับ คลิปนี้ค่ะ
เหมือนกับตัดเพาะเรื่องคดีความ
แล้วมีลูกสาวนั่งอยู่ด้วย
นี่ บอกจะเข้าผ่าตัดกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อขาข้างซ้าย
เนื่องจากเอ่อผมต้องมีขึ้นศาลในวันที่สามสิบ

แต่ผมก็เจ็บที่ขามากจนต้องผ่าตัดวันที่ยี่สิบเก้า

ทีมข่าวของเราไป เจอว่า ก่อนหน้า นี้ บ้าน สา คร
เคยออกงานคู่กันกับผู้ก่อเหตุนะคะ

สี่กันยายนฝ่ายหญิง
ที่รูปภาพของผู้เสียชีวิต อืม

วันนี้เขาให้การกับตำรวจว่า
ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันกับผู้ต้องหาก็เลยกลับบ้านที่ขอนแก่น
กลับมาอยู่บ้านได้เดือนนึงแล้วนะคะ

เลยมาเริ่มคบหากับผู้เสียชีวิต
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนก็ไปเที่ยวด้วยกัน

เหมือนผู้ต้องหาสืบจนรู้ว่าพักที่ไหน
เพราะว่ามีการเช็คอินลงโซเชียล

แต่เจ้าของรีสอร์ทเห็นว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ย
ฝ่ายหญิงเดินจูงมือกับผู้ก่อเหตุขึ้น
รถไปด้วยกันแล้วขับรถหนีออกไปด้วยกัน มันคืออะไร ฝ่ายหญิงบอกว่าเธอโดนบังคับนะคะ โดนเอาปืนจี้บังคับให้ขึ้นรถ แล้วก็ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าแยกกันสักเดือนนึง อ่า เหรอฮะ อืม
กลับมาอยู่บ้านที่ขอนแก่นก็ยังติดต่อกันอยู่ตลอด นี่ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเหมือนกับเธอจะบอกว่าเธอไม่ได้เป็นนกต่อ อืม
ไม่ใช่คนที่ว่ามาเปิดห้องแล้วก็ให้ฝ่ายชายมาแล้วก็ให้เสียอันมายิง
ไม่ใช่ แต่เธอเลิกกันได้หนึ่งเดือน แต่ยังติดต่อกันอยู่บ้าง ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนั้นเสียอันยิงเสร็จแล้วก็ใช้ปืนจี้บังคับเธอไปด้วย
แต่เอาจริงคุณผู้ชมต้องฟังข้อมูลจากข่าวนี้ให้ครบถ้วนนะคะ
เพราะว่าตำรวจแยกสอบสองคนก็คือทางฝ่ายหญิงและทางเสียอันผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
พูดไม่เหมือนกันเลยพี่อุ๋ย ค่ะ เพราะเสี่ยอันบอกยังไม่ได้เลิกกันเลย
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยเนาะ
เพราะเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นี่นะฮะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้สพภูผาม่านคุมตัวเสียอัน
ทำแผนที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุนะฮะ หลังจากได้ตัวมาเมื่อวานนี้
แล้วก็สอบอยู่ทั้งวันทั้งคืน ไปที่รีสอร์ทในอำเภอภูผาม่าน
กำลังตำรวจเป็นห้าสิบกว่านายก็ไปคุมเข้มดูแลความปลอดภัยกันนะฮะ
นี่ฮะ การทำแผนที่รีสอร์ทเนี่ย
ไม่ได้ให้สื่อมวลชนหรือว่าคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปข้างในนะครับ
พอทำแผนที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุเสร็จ ตำรวจคุมตัวเสียอัน
ไปทำแผนที่จุดจอดรถจักรยานยนต์ ซึ่งอยู่นอกพื้นที่รีสอร์ท
การทำแผนทั้งหมดใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ฮะ
การทำแผนในวันนี้นะครับพฤติการของเสียอันต่างเนี่ยนะฮะ
เป็นไปตามที่เจ้าของรีสอร์ทให้ข้อมูลเอาไว้ ระหว่างที่ทำแผนเจ้าของรีสอร์ทออกมาตะโกนด่าเลยนะ
สาบแช่งเลยบอกโอ้โหนี่มาทำรีสอร์ทเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงหมด
ก็อยู่ดีมายิงคนตายคาอ่างอาบน้ำของเขา
ฝนก็ตกนะฮะ ช่วงที่ทำแผนผู้ต้องหาบอกว่า
ทำทั้งหมดเพราะ เมียสั่งให้จัดการ เออ อืมนี่ไง
คนละอย่างอย่างที่เมียบอกเลยนะ แต่ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าเมียสั่งให้จัดการ
พอจัดการเสร็จก็หนีไปด้วยกัน
แล้วเขาก็ฝากความคิดถึงความห่วงใยไปถึงลูกและคนในครอบครัว
ยืนยันว่าที่ทำทั้งหมดไม่ได้วางแผนล่วงหน้า
พอทำแผนเสร็จตำรวจก็คุมตัวไปควบคุมตัวต่อที่สภ.ภูผาม่านนะครับ
เดี๋ยวต้องรอดำเนินการตามขั้นตอนของคดีต่อไป
ส่วนตัว บี เมียของเสียอันนี่ก็ยังอยู่ที่สภ.ภูผาม่านนั่นแหละ
ต้องสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติม
แล้วมันมีช่วงนึงนะฮะตอนที่ตำรวจคุมตัวบี
มาสอบเพิ่มเติมเนี่ยฮะ ภรรยาของเสียอันนะ
ทีมข่าวของเราก็ไปถามเรื่องของคดีนะครับ
ไม่ตอบคำถามอะไรนะฮะแต่นี่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับไม่ใช่ผู้ต้องหาเป็นสิทธิ์ของของเธออยู่แล้วที่จะตอบหรือไม่ตอบนะครับ
พี่ขอถามด้วยสิอ่าแฟนพี่เขาบอกว่าพี่เป็นคน เป็นคนไอ้นี่ทั้งหมดเลย

นักข่าวเข้ามาได้คะ ขอสอบถาม

นิดหน่อย เข้ามาได้คะเนี่ยเนี่ย

ไปคุยกับเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่เสียอัน
ยืมไปก่อเหตุนะฮะอ่า
เขาบอกว่าเสียอันเนี่ยมาพักที่รีสอร์ทตั้งแต่สี่กันยายนนะ
โดยมายืมจักรยานยนต์ของเขาขี่ออกไป

แต่ก็ดูเสียอันมีท่าทีแปลกหน้าตาเครียด

จนหกกันยายนเสียอันเนี่ยเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมไป
แต่ยังกลับมากินอาหารที่หน้าโรงแรมอยู่
แล้วเดินมายืมจักรยานยนต์อีก
คือพฤติกรรมของเสียอันเนี่ยจะมาพักตอนเช้า

วันเกิดเหตุคือวันที่เจ็ดกันยายน
เสียอันก็มายืมจักรยานยนต์อีก

คือมายืมแล้วไม่เอากลับมาคืนเลย

ยืมขี่ไปขี่กลับระหว่างที่จอดรถกับรีสอร์ท

แล้วก็ยืมที่

แต่ผมไม่รู้ไม่ได้สอบถามนะว่าเขาจะไปไหน
ก็ปกติผมก็ไม่ได้ถามเขาอยู่แล้ว นะ อืม

ขี่รถเล่นดูบรรยากาศอะไรประมาณนี้

รอยันสองทุ่มกว่าก็ยังไม่มา
ผมก็เลยเขียนในโน้ตไปติดไว้ที่ประตูรถเขา
ให้เขาถ้ามาให้โทรติดต่อผมมา

ผมก็เลยกลับเอารถทางรีสอร์ทกลับบ้านไป

พนักงานรีสอร์ทที่เกิดเหตุให้ข้อมูล
ที่น่าจะสอดคล้องกับคำให้การของเสียอันหรือไม่นะฮะ
เพราะว่า บอกว่าหลังจากที่เสียงปืนดังขึ้นสามนัดเนี่ยห้องสามก็บอกว่า ไม่ละครับ
เขาเห็นเสียอันกับผู้หญิงคนนั้นที่มากับคนตาย
ก็คือนางสาวบีภรรยาของเสียอัน
เดินออกมาจากห้องพักด้วยกัน
แล้วพูดเพียงสั้นว่าเดี๋ยวกลับมา
แต่ก็หอบข้าวหอบของออกไปด้วย
โดยมีฝั่งของผู้หญิงเป็นคนขับรถถอยหลังกลับมารับเสียอัน
ก่อนจะขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว

ซึ่งมัน ขัด แย้งกับ คำให้การของ ทาง บีนะฮะเนื้อ ย่าง ขึ้นมาเพราะว่า ไอ้ คู่นี้จ
ที่บอกว่าเธอเนี่ยถูกเสียอันใช้ปืนจี้บังคับให้ไปด้วย

แต่พนักงานรีสอร์ทบอกเห็นผู้หญิงเป็นคนขับรถ
แล้วทำไมฝ่ายหญิงเป็นคนขับรถแล้วถอยมารับ
ทั้งที่ตอนนั้นถ้าจะหนีก็หนีได้นะ
ถ้าถูกบังคับเอาปืนจี้บังคับไปอย่างนั้น
ตอนที่ขับรถแล้วก็ถอยมารับเนี่ยทำไมไม่ขับหนีไปเลย

หลังจากเห็นทั้งคู่ขับรถออกไปด้วยกัน

แต่บอกเดี๋ยวกลับมาเนี่ย ก็เลยไปตรวจสอบห้องพัก

ทางฝั่งของห้องของเสียอันที่เปิดเนี่ย
ไม่เห็นความผิดปกติอะไรนะ
มีเพียงเก้าอี้หวายที่ผู้ก่อเหตุ
วางแล้วก็ตั้งหันหน้าไปทางที่พักของห้องผู้ตาย
แต่ไปดูห้องผู้ตายก็ไปเจอฮะ อ่า ค่ะ

เสียชีวิตแล้วถูกยิงเลือดเต็มเลย
แล้วทีนี้ห้องเห็นผู้ชายห้องสี่เดินออกมา

เพราะผู้จัดการไม่ไม่ได้เห็นหน้าคนพักไง

ทีนี้แม่ไอ้ผู้จัดการก็เลยขับรถจะออกไป
แล้วทีนี้ผู้จัดการน่ะเห็นเห็นผู้หญิงขี่รถมารอ

แม่ ไอ้ผู้ชายห้องสี่น่ะนะ
เขาไอ้แบกเป้ออกไปแล้วนะ

ก็เลยบอกให้เขาไอ้รู้ว่าเป็นคนผู้ชาย

ใช่แม่ใช่ เห็นผู้ชาย
คุณผู้ชมคะวันนี้แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะนางศรีแพรอายุห้าสิบเอ็ดปี
ไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น

เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคุ้งยางใหญ่
จังหวัดสุโขทัยบ้านเกิดนะคะ

แล้วก็ช็อกมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แม่คุยกับนักข่าวก็คือคุยไปน้ำตาไหลไป

เป็นเด็กไม่ค่อยพูด แต่เขาเป็นเด็กขยันนะ เขาทำงาน
เด็กดีค่ะ แต่น้องเป็น

คนเฉยเช้าไปทำงานเย็นกลับถึงบ้าน

ผู้หญิงที่ไปกับลูกชายแม่ก็ไม่รู้จัก

แม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปคบกับผู้หญิงคนนี้ที่เขามีสามีแล้ว

คบกันมาแปดปีเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าได้ไม่นานนี่เองค่ะ
คาดว่าน่าจะรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดีย
เรื่องที่เกิดขึ้นแม่ไม่ให้อภัยกับทั้งคู่เลยนะคะ
แม่บอกแบบนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
เคยเล่าเรื่องส่วนตัวเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด เขามีปัญหาอะไรเขาจะไม่ค่อยเล่าให้แม่ฟังเขาจะเก็บคนเดียวเขาจะมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงมีอะไรเพื่อนคนนั้นน่ะจะรู้ ความเป็นมา
ของเขาตลอดเขาใจร้ายเนอะเขาใจร้ายมาก คือใจร้าย แค่ ซ้อมเตะต่อยมันไหมหรือว่ายิงขู่มันสักทีไหมว่าเออ แค่นั้นมันก็ไม่กล้าแล้วว่ามันเป็นเด็กไม่ค่อยอะไรกับใคร
ใช่ แต่ว่าเขาใจร้ายใจร้ายมาก

นายวรทัศน์อายุยี่สิบเก้าบอกว่าผู้หญิงคนที่ไปกับผู้เสียชีวิต
เป็นพี่สาวของเพื่อนสมัยเรียน
ผู้เสียชีวิตไปเจอที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็คุยกันคุยกันได้ไม่ถึงอาทิตย์
ชวนกันไปรีสอร์ทที่เกิดเหตุ
เพื่อนบอกว่าเอาจริงไม่รู้ ว่าตัวผู้เสียชีวิตจะยอมไปนะ
เพราะก่อนหน้านี้เคยเตือนผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นเพื่อนกันเนอะ
เตือนเพื่อนตรงว่าดูดีนะ
เขาเลิกกับสามีเขาหรือยังสามีเขาโหดนะ

ใช่เป็นพี่สาวของเพื่อน
ทางผู้ตายเขาอายุยี่สิบเจ็ดทางผู้หญิงนี่สามสิบเก้า
เคยเตือนกันแล้วอะค่ะว่าเออสามีภรรยาคู่นี้เขาทะเลาะกันบ่อยนะ
อะไรนะเขาเลิกกันยังก็ไม่รู้นะระวังนะ
สุดท้ายเพื่อนก็ไปกับผู้หญิงคนนี้ที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุ
จะเป็นพี่สาวเพื่อนครับ
รู้จักเพราะว่าเขาเป็นพี่สาวเพื่อนประมาณนั้นครับพี่
ไม่นานนะครับได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์สักเท่าไหร่ใช่
ทุกครั้งน้องผมเขาเพื่อนจะไปไหนขอนแก่นเนี่ยเพื่อนเขาจะรู้ครับ
แต่ครั้งนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาไปไหน
ใช่ครับ ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่า มันหายไปไหน
ส่วนทางรีสอร์ทที่เกิดเหตุก็ได้มีการทำบุญนะคะ

แล้วก็ถอดอ่างอาบน้ำออกจากห้องเลยค่ะ
อ่างอาบน้ำที่พบร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ขนขึ้นรถกระบะแล้วก็นำไปถวายวัดค่ะ
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ในพื้นที่ตำบลแก้งเคราะห์อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมินะฮะ
ร้านของน้องชายของ ภรรยาของเสียอัน
ร้านถูกปิดอยู่นะฮะล็อกประตูมิดชิด
เราไปถามเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง บอกว่าน้องชายของหญิงสาวคนนี้ได้ถูกตำรวจตำรวจเชิญตัวไปสอบสวนแล้ว
แต่ตนเองก็ไม่ทราบรายละเอียดมากนักและไม่ขอให้ข้อมูลใดๆกับสื่อมวลชน
คุณผู้ชมคะตัวเสียอันผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ เขาประกอบธุรกิจหลายอย่างนะคะ

นะ คือรับช่วงธุรกิจต่อจากพ่อ คุณผู้ชมมูลค่าธุรกิจเขาเป็นพันล้าน เป็นพันล้านบาท โอ้โห
เป็นเจ้าของแพกุ้ง แพปลาที่ตลาดทะเลไทยและตลาดกลางกุ้ง มีธุรกิจห้องเช่าที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาคร
มีโรงงานแปรรูปอาหารทะเลที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาคร มีบ้านหรูที่ตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาคร
เลยเรียกเขาว่าเสี่ยอันเขาเป็นทายาท คุณพ่อที่ทำธุรกิจเยอะมากมูลค่าเป็นพันล้าน
กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปที่บ้านของเสียอันที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาคร
เป็นบ้านหรูสองชั้น แบบนี้ค่ะประตูบ้านปิดอยู่มีรถจอดอยู่ในบ้านหนึ่งคันเพื่อนบ้านบอกว่าเสี่ยอั๋นไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้มานานแล้วนะคะแต่ก่อนเคยอยู่กับภรรยาเก่า
ก็เห็นว่าเสี่ยอันแกก็เป็นคนดีนะไม่ได้มีปัญหากับใครกลับมาบ้านก็เข้าห้องจนเสี่ยอันเลิกกับภรรยาคนแรกอะก็ไม่ค่อยกลับมาที่บ้านหลังนี้สักเท่าไหร่
เราก็ไปถามญาติของเสียอันนะคะญาติบอกว่าปกติเสียอันเป็นคนดีจริงๆไม่เคยมีปัญหากับใครจริงๆ
เรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากภรรยาคนนี้แหละภรรยาคนใหม่คนนี้แน่นอนเลย
เบญจมาศคนนี้ไม่เคยเห็น คนนี้ไม่เคยเห็นเห็นแต่คนแรกเพราะคนแรกอยู่ที่นี่อะค่ะ อ๋อ แล้วพอเขาออกไปจากนี่แล้วเขา เขาไปอยู่ไหนครับ โอ้นี่ ออกไปอยู่ตั้งนานแล้วออกไป อยู่ตรงไหนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะเหตุไรเราก็ไม่รู้ไง เพราะช่วงหลังเขาหายไป แต่ผู้หญิงน่าจะร้ายพูดถึงนะดูท่าทาง ก็อยู่ๆจะให้อ่านไปทำไมถูกป่ะ อืมร้ายยังไงครับแม่ เราก็เลยไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งของเสี่ยอันที่ตำบลโคกขามเป็นบ้านปูนสองชั้นหรูหราเช่นเดียวกัน วันนี้ก็มีคนงานมาทำความสะอาดที่บ้านแล้วก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล ลูกชายคนโตของเสี่ยอันก็เปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวว่าพ่อกับแม่เลิกกันมานานแล้ว
ตัวเองก็มาอยู่กับแม่แล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยนะคะ
พ่อไปมีแฟนใหม่อยู่บ้านอีกหลังพ่ออารมณ์ร้อนโดยเฉพาะเรื่องผู้หญิง
มักจะมีการหวัดระแวงเคยทำร้ายแม่มาแล้วก็เป็นคดีความมาแล้ว
เรื่องที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องชู้สาวนั่นแหละ ตอนนี้แม่โมโหมาก
นำเสนอข่าวว่าพ่อเคยไปก่อเหตุยิงแฟนใหม่ของแม่ซึ่งมันไม่จริง
คนที่พ่อไปยิงแล้วเป็นคดีความไม่ใช่แฟนใหม่ของแม่
แต่เป็นเพื่อนร่วมงานของพ่อแม่ที่มีปัญหากันเรื่องงานค่ะ
แบบว่าจะเป็นคนแบบอารมณ์ร้อนแล้วก็จะถ้าเหมือนว่าเวลาเรื่องผู้หญิง
หรือเรื่องชู้สาวอย่างเงี้ยครับจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย
อืม คือเหมือนเหมือนกับว่าเขาระแวงหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับเหมือนเมื่อก่อนก่อนนี้คือจะมีรักษาตัวเกี่ยวกับ
เหมือนน่าจะโรคคิดว่าโรคระแวงหรืออะไรเงี้ยครับอ่าคุณแม่
เขาก็ไม่พอใจเท่าไหร่ครับที่ว่าสื่อบอกว่ายิง ยิงแฟนใหม่ของแม่
เพราะจริงมันไม่ใช่ครับมันไม่ได้มีอะไรเลยเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมด
ท่านผู้ชมครับที่สุโขทัยนะฮะเราไปที่บ้านหลังหนึ่งในตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองนะครับ
เป็นบ้านเกิดของผู้ตายก็คือนายุทธพันธ์นะครับ บรรยากาศก็ เศร้าแล้วก็เงียบเหงาเลยนะฮะ
ได้เจอพี่ชายของเขานะครับที่บ้านนะครับ พี่ชายของผู้ตายบอกกับเรานะครับ
บอกว่าปกติที่บ้านหลังนี้มีตาแล้วก็ตัวของพี่ชายอยู่ ส่วนน้องชายคือยุทธพันธ์ ไปอยู่ที่ขอนแก่น
จะกลับมาเยี่ยมตาปีละครั้ง ครั้งหนึ่งก็มาอยู่สองสามวัน
ล่าสุดที่กลับมาคือตั้งแต่ปีก่อนนะฮะสองห้าหกสี่
พี่ชายบอกว่าตัวของพี่ชายเนี่ยสนิทกับน้องชายมากมีปัญหาอะไรคุยกันทุกเรื่อง
น้องชายเป็นคนซื่อตามคนอื่นไม่ค่อยทัน ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ที่ผ่านมาน้องชายก็ไม่เคยพาผู้หญิงคนนี้มาที่บ้านด้วย รู้แค่ว่าเพิ่งรู้จักกันได้อาทิตย์กว่า
แล้วเราทราบเรื่องยังไงครับผม อ๋อ พอดีแม่โทรมาบอก
แต่ที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยเห็นเขาพาผู้หญิงคนนี้มาที่นี่เลย ไม่เคยครับ
พอดีผู้หญิงคนนี้เขาเหมือนเพื่อนผมบอกว่ารู้จักกันได้สามสี่วันครับตอนไปเที่ยวเขื่อน
ซึ่งผู้หญิงคนนี้คล้ายเหมือนคล้ายเหมือนว่าเขามาหลอกน้องผมว่าง่ายเลย
ก็หลอกน้องผม ไปที่รีสอร์ทนี้ครับ ซึ่งน้องผมไม่รู้ไม่ไม่รู้นะครับว่าเขามีผัวหรือยังอะไรหรือยังเนี่ยครับ
คือเราทราบข่าวแล้วเราตกใจไหมว่าไม่เกิดเหตุกับน้องเราแบบนี้
เสียใจมากเลยครับพี่ ทำไมถึงมาดำน้องผมได้ พูดอะไรไม่ออกเลยครับพี่
เขาจะมาขอขมาศพที่วัดเนี่ยไอ้คนยิงเนี่ย เราจะว่าไง
ผมไม่มีทางให้อภัยครับ แต่ที่ผ่านมา
ผู้ตายก็เป็นคนสุโขทัยแต่ไปอยู่ขอนแก่นนะฮะ
ก็ทางพี่ชายบอกว่าทางคดีความก็ให้ตำรวจเนี่ยช่วยดำเนินการตามกฎหมายกันแล้วกัน
ทำได้ดีที่สุดก็คือรอการดำเนินคดีของตำรวจ
เขาแค่ไม่อยากให้น้องเขาต้องตายฟรีแค่นั้นเอง